ไปดูเรื่องนี้คุณชนะค่ะเพราะว่าชาวกาลสินเขากำลังฮือฮา

หลุมค่ะหลุมงานนี้เขาเจอหลุมลึกคุณผู้ชมภายในวัดตาดแม่นายเทพนิมิตร
เขาบอกว่าหลุมนี้มันไม่ใช่หลุมธรรมดา เป็นหลุมที่มีพญานาคอยู่ ยังไง
เขาเชื่อแบบนั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าจริงแท้ยังไงเนี่ยไปพิสูจน์กันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้เนี่ยก็คือหลุมลึก
ที่เกิดขึ้นภายในวัดตาดแม่นายเทพนิมิตรตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์จ้ะ
หลุมลึกนี้นะคะจริงแล้วเป็นหลุมที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเจอมานานแล้วพบกันมานานแล้ว
แต่ชาวบ้านบางคนก็มองว่าเป็นหลุมลึกธรรมดา
ขณะที่บางคนก็มีความเชื่อว่าหลุมลึกนี้นะเป็นถ้ำของพญานาค
ก็เลยมีคนมาสักการะบูชามาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อความโชคดีกันไป
เราเลยไปถามอดีตผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำคุณลุงประยุทธ์จตุเทนค่ะ
อดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดิมเนี่ยนะพื้นที่ตรงนี้เป็นหลุมเป็นหลุมลึกธรรมดานี่แหละ
แต่พอถึงฤดูฝนจะมีมวลน้ำหลากมาเป็นจำนวนมาก
มาถึงจุดนี้เนี่ยน้ำมันไหลแรงก็เลยทำให้กลายเป็นน้ำวนหมุนอยู่ในหลุมนี้
ไม่ใช่แค่นั้นยังมีคนฝันด้วยว่ามีพญานาคมาขุดหลุมลึกหลุมนี้ขึ้นมา
ชาวบ้านเขาก็เลยลือกันว่าเป็นบ่อพญานาคหรือถ้ำพญานาค
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเขาก็เลยแห่แหนมาดู
บางคนเชื่อเขาก็กราบไหว้สักการะบูชากันไป
แต่ทีนี้ค่ะหลุมนี้คุณผู้ชมค่ะมันเกิดมานานแล้ว
แต่พอเจ้าอาวาสรูปเดิมอาภาษณ์ลงก็เลยไม่มีใครมาดูแล
นี้ก็เลยถูกทับถมไปจนหลายคนก็ลืมไปแล้วว่ามันเคยมีหลุมนี้เกิดขึ้น
จนกระทั่งลุงประยุทธ์มาพบนะคะก็เลยพาชาวบ้านมาบูรณะ
ทำให้หลุมนี้กลับมาเป็นที่พูดถึงเป็นที่ฮือหาอีกครั้ง
แล้วก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยวจะพัฒนาจุดนี้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว

เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่กำลังจะเกิดใหม่
เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามความเชื่อด้วยอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชม
แต่ความเชื่อว่าจะเป็นถ้ำพญานาคจริงหรือเปล่า
แต่ที่แน่เนี่ยนะคะมันก็คือเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ชาวบ้านค้นพบมาเนิ่นนานนั่นเอง
จริงก็อาจจะมี ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกหลายที่
อาจจะเป็นหลุมบ้างเป็นโพรงเป็นบ่อเป็นถ้ำก็แล้วแต่ที่อาจจะยังไม่ค้นพบ
ยังไงก็แล้วแต่นะคุณผู้ชมถ้ามันเป็นเรื่องตามธรรมชาติเนี่ยแล้วก็ดูแลอนุรักษ์กันไปนะคะ
เรื่องไหนที่มันเกินที่ชาวบ้านอย่างเราจะจัดการได้ก็บอกหน่วยงานทางราชการให้เขามาตรวจสอบดูแลหน่อย
เป็นเรื่องราวความเชื่อที่เขาเล่าสู่กันมาแต่ยังไงซะบริเวณนี้เดี๋ยวเขาจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ